ก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าที่ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
น้องเนี่ยไปช่วยเหลือคนที่จมน้ำทะเล
แต่สุดท้ายแล้วน้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
ซึ่งที่ตอนนี้จังหวัดพิศนุโลกเนี่ยก็เตรียมสถานที่รับร่างน้องกลับมาแล้วนะคะ
โดยบรรยากาศที่ศาลาธรรมสังเวศวัดธรรมจักรเขตเทศบาลนครพิษณุโลก
นายเจษดาจันทบุรานันนายกอบตทรายขาวจังหวัดจันทบุรี
นางวรวิจิตรจันทบุรานันท์ผู้จัดการธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดสาขาพิจิตร
ซึ่งเป็นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของนายศิรวิทย์จันทบุรานันท์หรือว่าน้องโจ

เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคม
แล้วน้องก็เป็นเยาวชนแลกเปลี่ยนจากสโมสรโรตารี่พุทธชินราช
ที่ไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจากการลงน้ำทะเลช่วยเหลือเพื่อน
มิถุนายน เพื่อนจมน้ำน้องลงไปช่วย เพื่อนรอดน้องจมน้ำหายไป ครับ อืม
แล้วก็ไปพบศพน้องในเวลาต่อมา
โดยทางฝั่งที่บ้านที่เมืองไทยก็ร่วมกันจัดเตรียมสถานที่
เพื่อจะจัดงานศพของน้องโจนะคะ
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าค่ะ

พิธีภายในสาลาวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
ขออนุญาตเป็นพิธีภายในครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดเท่านั้น
จากนั้นก็ติดป้ายเชิญร่วมพิธีรดน้ำศพและสวดอภิธรรมของน้องโจในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มิถุนายน
และร่วมงานชาปนกิจศพในวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะ
ในสาลาก็มีการติดป้ายไวนิลแล้วก็ประวัติการศึกษาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายจนวินาทีสุดท้าย
จากไปแบบมีคุณค่า
น้องโจไม่ได้อยู่ในใจพ่อแม่ของน้องโจแค่สองคน
แต่น้องโจอยู่ในใจของคนทุกคนบนโลกที่รู้จักเขา

โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกก็มอบหมายให้จังหวัดโรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคม
และกองบิน สี่สิบหก จัดขบวนรอรับร่างของน้องโจที่จะเคลื่อนศพมาจากกรุงเทพมหานคร

โรงเรียนก็จะจัดครูและนักเรียนไปช่วยดูแลงานด้านบริการตลอดงานค่ะ